ไหนพูดถึงเรื่องของความเชื่อตัวเลขต่าง

คุณผู้ชมเองก็ส่งมาทางหน้าจอแล้วก็ในไลฟ์ของเรานะฮะ
เอาไปต่อกันเลยช่วงนี้ไปดูโชคลาภกันหน่อยโค้งสุดท้าย
ก่อนจะออกรางวัลช่วงบ่ายสองบ่ายสามวันนี้ครับ
พาไปที่อาสมรือศรีเนรธาตุพุทธคุณ
ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าบางปะหันปทุมธานีนะฮะ
นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม
ใส่หน้ากากมีผ้าโพกหัวเป็นผ้ายงผ้ายันกันด้วย
นักเสียงโชคเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่องอ่างน้ำมนต์
ดูซิมันเลขอะไรอันนี้มันคือผ้ายันเนอะ

แต่ว่าไฮไลท์ก็คืออยู่ที่อ่างน้ำมนต์แหละคุณผู้ชม
เขาบอกว่าครั้งนี้ก็มีทั้งเลขศูนย์
เลขสอง สาม สี่ เจ็ด แปดอะไรก็ว่ากันไป
ต่างคนก็ต่างมองจับคู่กันเอง
เมื่อวานภาพที่เห็นเนี่ยคือบรรยากาศ
เขาทำพิธีสวดมนต์จินดามณีเรียกทรัพย

ของทุกเดือนตอนเก้าโมงเช้าสามสิบเก้านาที

ทำเสร็จปุ๊บเขาก็อะไปเสี่ยงโชคดูดวงกันไปว่า
จะถูกรางวงรางวัลขอเลขขอโชคขอลาบกันไปนะครับ

พาคุณผู้ชมไปที่ศาลาพักรอรถ
โดยสารริมถนนชัยนาธสัพพยาค่ะ
จุดนี้คือหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาธนะคะ
ชาวบ้านเขาไปทำอะไรล่ะมันสาราพักรอรถน่ะ
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้นะขอโชคขอลาบ
เพราะตรงนั้นมันมีเสาตกน้ำมันค่ะ
แล้วใครจะกล้าไปรอรถล่ะเนี่ย

เออ กลางคืนหลีกเลี่ยงเอารอกลางวันรอกลางวัน
คือที่จุดนี้นอกจากเขาจะไปเจอเสาตกน้ำมันแล้ว
มีคนที่เป็นร่างทรงบอกว่าตัวเองเป็นร่างทรง
มาบอกว่ามีวิญญาณนางไม้ชื่อว่าแม่ย่ามหาศรีอุดมทรัพย์
หรือแม่สบายทองสิงสถิตอยู่
ที่ผ่านมาชาวบ้านถูกรางวัลด้วยนะ
จากเสาตกน้ำมันที่สารารอรถยี่สิบงวดไม่ธรรมดา
สำหรับในงวดนี้ชาวบ้านเห็นเลขเป็นสองชุดดังนี้นะคะ

อืม แหมกลางคืนใครจะกล้าไปนั่งรอรถเนอะ
พาไปนี่เลยนี่เขาหาอะไรกันอะ
คุณผู้ชมตลาดภาษีซุงนะคะอยู่ที่ตัวเมืองชัยนาธ
ตลาดนี้เงียบนะคะแต่ว่าคนก็ไปเพียบเหมือนกันนะคะ
อะเราก็ต้องไปสืบจากแม่ค้านี่แหละ
คุณแม่ค้าจ๋าเลขไหนเด่นเลขไหนดัง

แม่ค้าบอกว่าเลขเด่นเลขดังก็นั่นแหละ
สองแปด คนหาซื้อกันเยอะมาก
และที่สำคัญคุณจิ๊กนวรัฐยุตนันเนี่ย
นางเอกชื่อดังใช่ไหมแกไปจุดประทัดแก้บน
แก้บนไอ้ส้มฉุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดทรงเสวย
ปรากฏว่าเลขหางประทัดดูดูก่อนดูก่อน
หมดปุ๊บรีบไปเลย วิ่งไปคว้าหางประทัดค่ะแล้วมาส่องดูเลขอะไรอะ อืม เลขอะไรครับเนี่ย แปดสอง อันนี้ ไหนอะไหนให้ดูผ่านๆให้ดูผ่าน แปดสอง เออมัน ไปสลับกับสองแปดที่บอกว่าเป็นเลขดังอะ ๆอ๋อเห รอ เนี่ย

นั่นไง แล้วปรากฏว่าโอ้ดิฉันหาซื้อสองแปดแปดสองแต่ต้นเดือนเลยเออ

เกลี้ยงไม่มีเลยสองแปดแปดสองนี่คนเขาจองกันล่วงหน้านะ
ครับ จบ

ไปดูที่วัดใหม่โคกมรุมนะฮะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทองครับ

บอกว่าที่นี่มีต้นตะเคียนทองมากที่สุดในประเทศไทย
ถึงห้าสิบต้น เออแต่มันมีเรื่องฮือฮาที่เห็นเนี่ยคือแมวชื่อว่าเจ้าโทน เออเยอะจริง
เป็นแมวตัวผู้สีดำอายุสักประมาณสามปี
คือมันเนี่ยตอนที่คนไปเจอเนี่ยมันไปซ่อนตัวในโพรงของต้นของเจ้าแม่ตะเคียน
อันเชิญมาจากบ่อสายที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ไปเลี้ยงเอาไว้ในวัดมันก็ไปซ่อนอยู่ในโพรงนั้น
งวดที่ผ่านมามีคุณลุงคนหนึ่งแล้วกันชื่อนายสุนทรอายุหกสิบปี
เป็นกรรมการวัดไปขอโชคลาภจากเจ้าโทน ไปขอโชคจากเจ้าแมวเจ้าโทน
แล้วเจ้าโทนให้โชคลาภ เจ้าโทนขึ้นไปหยิบบนแผงสลากมาให้
คือมันเดินไปบนแผงใช่ไหมแล้วมันก็ไปเหยียบย่ำอยู่จุดเดิมเดิมเดิมอันนั้นน่ะนะ
คุณสุนทรก็เลยซื้อปึ๊งนั้นมาทั้งปึ๊งเลยสิบใบที่เจ้าโทนไปเหยียบอยู่
แล้วก็ถูกเลขหน้าสามตัวทั้งสิบใบ โอ้โหงวด นี้คน ก็เลยแห่ โอ้โห โอ้ โห
ไปหาเลขจากเจ้าโทนด้วยไปหาเลขจากต้นตะเคียนทองทั้งห้าสิบต้นด้วย
เลขอะไรไปดูไปฟังพร้อมกันผมจะไม่บอกนะให้ชาวบ้านเขาบอกแล้วกัน
น่าจะเป็นหกศูนย์สองเจ็ด
เห็นตรงโน้นห้าเก้า ไม่รู้จะมีหรือไม่นะ อ่า
ชาวบ้านบอกไปแล้วเรียบร้อยตามนั้นนะฮะ ตามนั้นนะคะลองลองดูแล้วกันเนาะถ้ายังมีอยู่นะคะ ครับ
ไปที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หน่อยค่ะ ไปปางช้างแม่สานะคะ ชาวบ้านเข้าไปขอโชคขอลาภ
อยากไปจังเลยเชียงใหม่เนี่ย ไปเที่ยวหรือว่าไปคอย
ไปขี่ช้างไหมล่ะ แต่ดิฉันเคยได้โชคมานะจากแม่กำปอง ใช่ใช่จำได้จำได้
ไปทำพิธีก่อนก่อนที่จะขอโชคขอลาบไปทำพิธีตั้งศาลโซ่ช้าง
ซึ่งโซ่ช้างเนี่ยทยอยปลดออกจากช้างเจ็ดสิบแปดเชือก และงวดที่แล้วมีคนไปปิดทองโซ่ช้าง ครับ อืม
ถูกรางวัลด้วยสองตัวบ้างสามตัวบ้างเนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันว่าโซ่ช้างมีความขลัง
พลังศักดิ์สิทธิ์จากช้างเนื่องจากโซ่ที่ปลดออกมาแต่ละเส้น
เคยคล้องล่ามกับช้างจนล้มตาย อ่าเขาเรียกว่าการปลดโซ่พันธนาการช้าง
มีการทำพิธีไปแล้วเมื่อเดือนก่อนน่าจำได้ และงวดนี้ชาวบ้านเขาก็เตรียมอีกค่ะ
เตรียมเอาเจ็ดแปดซึ่งเป็นเลขทั้งหมดของโซ่ที่ทำพิธีปลดมาเนี่ยนะคะ
กลับนิดนึงแปดเจ็ดรวมถึงเจ็ดแปดเก้าไปเสี่ยงโชคกันอ้าว อืมนะ
คนเริ่มเอาแผ่นทองไปติดที่โซ่แล้วเขาเป็นการปลดพันธนาการให้กับช้าง
เพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองทำงานมาเยอะบางตัวก็ถูกโซ่คล้องจนตายไปก็มี
อะไรแบบนี้นะฮะอะไปดูที่พยาวอีกหนึ่งจังหวัดแล้วกันนะฮะ
มีผู้สนใจเตรียมนำตัวเลขของอายุวัดหลวงราชสันธาร
หรือว่าวัดหลวงในตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวอายุสองร้อยสิบหกปี
สร้างขึ้นมาปีสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
เป็นรูปเงาเห็นไหมครับแล้วก็มีเลขเมื่อกี้คือขนาดหีบคัมภีร์โบราณสามใบ
ที่เห็นเป็นรูปของพระพุทธรูปลางๆอยู่นะฮะเอาไปเสี่ยงโชคนะฮะ
โดยหีบเนี่ยมี สาม ขนาดนะฮะใบเล็กขนาดกว้าง ยี่สิบเจ็ด นิ้วสูง สี่สิบสอง นิ้วยาว ห้าสิบ นิ้ว
หีบใบกลางก็กว้าง สามสิบห้า นิ้วสูง สิบสอง นิ้วยาว ห้าสิบสาม นิ้วครับ
แล้วก็หีบใบใหญ่กว้าง สี่สิบหก นิ้วสูง ห้าสิบสอง นิ้วแล้วก็ยาว หกสิบแปด นิ้ว
ใครจะชอบหีบใบไหนก็ลองเสี่ยงโชคตามนั้นดูแล้วกัน
เรื่องของตัวเลขยังไม่จบหรอกเดี๋ยวจะมีอีกหลายเบรกหลายข่าวนะ
หีบขนาดแล้วเนี่ยต้องเลือกความกว้างความสูงความยาวด้วยนะว่าจะซื้ออันไหน
มันก็ยากไปอีกอะเนอะ เยอะอีก ตังค์หมดก่อน

สูงยาวสามหีบก็เก้าเลขแล้วนะ นะครับ
คุณผู้ชมฝันอะไรอย่าลืมส่งมานะแชร์กันหน้าจอได้เลยนะครับ